วันนี้ก็วันสุดท้ายและโค้งสุดท้ายที่จะมาลุ้นกันว่า
ระหว่างฝรั่งเศสกับโครเอเชีย
ทีมไหนจะเป็นทีมที่จะได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
แล้วก็ลุ้นกันว่าจะซื้อปรายศนียบัตรทันหรือเปล่า
นี่ที่ลุ้นว่าหกโมงเย็นวันนี้ส่งทันไหมคุณ
ส่งทันสินับวันตราปรายศนียากรที่บันทึกตราไปวันนี้

เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่ที่ทำการปริศนีย์แต่ละแห่งตอนนี้ยอดจำหน่ายเยอะมาก
ทะลุกว่า สองร้อยสิบสี่ ล้านฉบับแล้วนะคะ
ไปดูที่ที่ทำการปริศนีย์เชียงใหม่กันก่อน

ทายทีมที่จะเป็นแชมป์บอลโลกนะคะ
แต่ที่ทำการปริศนีย์เชียงใหม่บอกว่า
ถ้าพลาดรางวัลใหญ่แฟนบอลก็อาจจะได้รับรางวัลปลอบใจไปแทนด้วยนะคะ ครับ

คนก็ไปซื้อปรายศนียบัตรกันคึกคักเลยนะ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาเชียร์ทีมฝรั่งเศสมากกว่า
แล้วบอกว่าฝรั่งเศสน่าจะเป็นแชมป์โลก

สุขอภัยหัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดอุตรดิษฐ
บอกว่ายอดการจำหน่ายปรายศนียบัตรรวมทั้งหมด สิบสี่ แห่ง
ที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ฉบับนั้น
ตอนนี้ยอดเกินเป้าไปแล้วประมาณ สามหมื่น ฉบับนะครับนี่ที่อุตรดิตถ์
แล้วก็ต้องใช้เครื่องสำหรับตีตราปรายศนีย์

ส่วนที่ที่ทำการปริศนีย์กำแพงเพชร
เจ้าหน้าที่นำกล่องมาตั้งรับปรายศนียบัตรสองกล่อง
แฟนบอลส่วนใหญ่ก็ทายมันทั้งสองชาติ

เพราะจะได้ลุ้นทั้งสองทีมไง ค่ะ
ดูต่อกันเลยนะคะไปที่มหาสารคามกันบ้างพ่อ
ประชาชนนักศึกษาไปซื้อปริศนียบัตรจะส่งลุ้นโชคกัน
ยอดที่ตั้งเป้าเอาไว้ที่มหาสารคามเนี่ยนะตั้งเป้าไว้หนึ่งล้านสามแสนฉบับ
เมื่อวานนี้ทะลุละจ้าหนึ่ง ล้านห้าแสนฉบับนะคะ จ้า อืม ครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งนครราชศรีมานะคะบรรยากาศการจำหน่ายไปรษณียบัตรไทยผลบอล สองพัน
ก็คึกคักไม่แพ้ที่อื่นเลยแฟนบอลแห่ซื้อส่งท้ายช่วงวันสุดท้ายเนี่ยอย่าง
เรียกว่าตั้งใจไปซื้อวันนี้โดยเฉพาะเลยค่ะแล้วก็เชียร์ทีมที่ตัวเองรักนะคะ
ส่วนจะได้รางวัลตอบแทนหรือเปล่าแฟนบอลบอกเลยว่าเป็นกำไรชีวิต

ส่วนที่ทำการปรายศนีย์จังหวัดอ่างทองมีประชาชนเดินทางมาซื้อปรายศนียบัตรอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตั้งโต๊ะแยกออกมาให้บริการโดยเฉพาะเลย
โดยมีพนักงานคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ
มีการบริการช่วยจัดพิมพ์ชื่อผู้ซื้อให้
จากการสอบถามผู้ทายผลส่วนใหญ่ต่างบอกว่าจะเลือกทายทั้งสองทีมจ้า
แบ่งทีมละครึ่งของปรายศนียบัตรที่ซื้อซื้อร้อยเนี่ยแบ่งฝรั่งเศสสัก
ห้าสิบ ซื้อร้อยเหรอ คนอื่นเขาซื้อกันหลายร้อยเลยมั้ง
ดูนครศรีธรรมราชค่ะก็มีคนทยอยกันไปซื้อปรายศนียบัตรเพียบเลยเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ปรายศนียบัตรสองล้านสองแสนฉบับเกลี้ยงแล้วนะ
จะต้องขอเบิกมาเพิ่มอีก สามแสน ฉบับ เพราะว่าจะได้เพียงพอกับความต้องการของแฟนบอล
แล้วก็จากการสังเกตเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเอียงไปทางฝรั่งเศสมากหน่อยไง ครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะที่ครัวก๋วยเตี๋ยวบ้าบ่อน
บริเวณถนนชัยนรงค์ตัวเมืองชัยนาธ
ที่นี่เขาจัดโปรโมชั่นสุดเด็ดเลยในช่วงของมหากรรมฟุตบอลโลกปีนี้
ก็คือแจกปรายศนียบัตรไทยผลคนละหนึ่งใบ
สำหรับลูกค้าที่มากินอาหารที่ร้าน
ดีฮะอาจจะเป็นใบที่ถูกด้วยนะ
ก็ไม่แน่นะนายวิเชียนสมศรีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบ้าบอลบอกว่า
ตั้งแต่เริ่มเทศกาลบอลโลกทางร้านก็แจกไปกว่าหกร้อยใบแล้ว
วันวันหนึ่งเฉลี่ยแจก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ใบต่อวัน

ใช่ค่ะตอนนี้สองร้อยสิบสี่ล้านฉบับ
แต่ว่าตั้งเป้าเอาไว้ สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ

เมื่อก่อนขายตู้วันเดียวแต่ตอนนี้มันเต็มจ้ะ

เขาบอกว่ากรุงเทพส่งมากที่สุดเลยนะ
ล้านฉบับลองลงมาก็อีสาน สามสิบแปด ล้านฉบับ
แล้วก็เหนือกลางใต้เป็นลำดับต่อไปนะครับ